เรื่องความเชื่อมาอีกแล้วฉี่รถสารผีตามอาฆาตสิบปี
เออเรื่องนี้มันจริงเหรอเออนั่นดิ จริงไม่จริงไม่รู้นะ
แต่ว่าหมอปลาบอกว่าคอนเทนต์คอนเทนต์ทั้งนั้น
คอนเทนต์ทั้งนั้นคุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ตาเรามองไม่เห็นไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเป็นชาวสัตหีบจังหวัดชนบุรีอ้างบอกว่า
สิบกว่าปีก่อนนู้นเขาเป็นทหารพราน แล้วเขาไปฉี่รถสารครับ
ครับ ก็เลยทำให้ผีเนี่ยตามอาฆาตทีนี้เนี่ยญาติเนี่ยบอกว่า
ท่าจะไม่ดีแล้วรู้ไหมคะทำยังไงพาผู้ชายคนนี้ไปที่วัดจะ
ทำพิธีให้พระเนี่ยคือเป่าน้ำมนต์สาดน้ำมนต์ให้
แต่ปรากฏว่าเกิดอาการแปลกค่ะ
บอกได้ไหมทำไมต้องมาทำร้ายเขาด้วยครับ ก็เดี๋ยวก็คุยกันเดี๋ยว
จะเอาไปคืนให้ครับ ของอะไรบอกได้ไหม เดี๋ยวให้เขา
ทำพิธีขอเข้ามาให้เนาะ มันเอาเงินกูมา กูตามมันมา กูให้ถึงวันที่ยี่สิบ จะให้เขาทำอะไรบ้างครับ มันต้องบวชให้กู

ให้ถวายวัดนะวัดนี้ได้ไหม

แล้วทำไมวันนี้ต้องให้เขาผูกคอตายด้วยครับ มันอยากลองดีกู ผมจะทำทุกทางให้เขาทำในสิ่งที่คุณขอให้ได้
ทำกูจะทำมึง ครับ และลูกๆมัน ครับ และทุกคนที่รู้จักมัน ครับ
พ่อได้ยินแล้วนะ ทำได้ไหมพ่อ ทำได้
เป็นใครครับเนี่ย ฟุบลงไปเลย คุณผู้ชม สรุปแล้วเนี่ยเออคนที่คุยกับผู้ชายเสื้อดำเนี่ย เป็นใคร
คุยกับเจ้าตัวหรือว่าคุยกับผีเอาแบบนี้ก่อนเอาแบบนี้ก่อน
ผู้ชายเสื้อดำเนี่ยตัวแรกเนี่ยก็ชื่อว่าคุณธีรยุทธ์แนวสุขอายุสี่สิบปีนะคะ
เป็นชาวสัตหีบชนบุรี ส่วนที่มีอาการแปลกแบบนี้เนี่ยนะคะ
ของอะไรบอกได้ไหม คือมีผีเนี่ยมาสิงอยู่ในร่างผีตนนี้ชื่อว่าผีเดช
สรุปแล้ว ผู้ชายเสื้อขาวที่คุยกับผู้ชายเสื้อดำเนี่ย
คุยกับผีที่ สิงอยู่ ในร่าง ผู้ชาย เสื้อดำ นะคะ อ่าทีนี้ ขอได้ไหมเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้ เขาทำใน การให้ครับ
ตนนี้บอกว่าไงผีเดชบอกว่าเมื่อสิบเก้าปีก่อน
นายยุทธนาขออภัยนายธนายุทธ์ ไปลบหลู่
แล้วก็เอาเงินผีเดชไป ซึ่งผีเดชบอกว่า
ตามเอาชีวิตนายธนายุทธ์มานานแล้ว
กระทั่งเมื่อวานนี้นายธนายุทธ์ดวงตก
ก็เลยมาสิงร่างและสั่งให้นายธนายุทธ์เนี่ยนะคะ
ต้องทำตามขั้นตอนแล้วก็ทำตามคำขอห้าอย่างด้วยกัน
หนึ่งขอขมาครับสองเอาเงินสองหมื่นบาท
ที่นายธนายุทธ์เนี่ย เอาไปเอามาคืนด้วย
ด้วยการทำบุญถวายวัดสามให้บวชให้ผีเดชเนี่ย
เจ็ดวัน สี่ ห้ามให้คนอื่นเข้ามายุ่ง ห้า
ต้องทำตามคำสั่งภายในวันที่ยี่สิบเมษายนนี้ โอ้มีเดสไลน์ด้วย
ผีเดชมีการขีดเส้นตาย มีการให้เดทไลน์นายธนายุทธ
เจ้าของร่างด้วยนะคะครับทีนี้แล้วถ้าเกิดว่า
ธนายุทธ์ไม่ทำตามอาจจะทำไงผีเดชบอกว่า
จะทำให้นายธนายุทธ์เนี่ยเป็นบ้าแล้วจะเอาชีวิตคนในครอบครัวทุกคนที่นายธนายุทธ์รู้จัก อ่า อืม
อันนี้เป็นคลิปที่เกิดขึ้นสดร้อนเลยนะคะคุณผู้ชม
ตอนที่ญาติของนายธนายุทธ์เนี่ยจะพานายธนายุทธ์เนี่ยนะ
ไปทำพิธีกับพระที่วัดเนี่ยนะคะทีนี้ก่อนหน้านี้เกิดอะไรแปลกมั่ง
มันมีเรื่องแปลกก่อนนะคะธนายุทธ์ก่อนหน้านี้ปิดประตูขังตัวเอง
อยู่ในครัวหลักบ้านแล้วก็ใช้สายไฟเนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะ
ตรงนี้แหละขึ้นไปคล้องกับคานหลังคาคือตรงนี้ค่ะ
แล้วผูกคอห้อยตัวเองลอยเหนือพื้น ตอนนั้นโชคดีภรรยามาเห็นพอดี
ก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านช่วยชีวิตไว้ได้แบบเฉียดฉิว
เส้นยาแดงผ่าแปดค่ะ นี่ค่ะช่วยลงมาได้แบบนี้นะคะ
ไม่นานนัก ธนายุทธก็เริ่มมีสติกลับมาแต่ก็ยังไม่รู้ตัวเอง
พยายามที่จะฆ่าตัวตายอีกแล้วค่ะพยายามที่จะฆ่าตัวตายนะคะ
ทีนี้ทางครอบครัวก็เลยขอให้ทางกู้ภัยสัตหีบเนี่ย
มาช่วยนำตัวนายธนายุทธเนี่ยนะคะ ไปส่งที่วัดเทพประสาทเตาถ่าน
เพื่อให้พระเนี่ยคือทำพิธีรดน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้
แต่ปรากฏว่าคือพระเนี่ยไม่อยู่ที่วัด
ติดกิจนิมนต์ไปต่างจังหวัดก็เลยยังไม่ทำพิธี
ยังไม่ได้ทำพิธีแล้วเกิดอาการอย่างที่เห็นตอนต้นคลิปที่เราเล่าไป
ที่ตาเบลอนั่น นั่นแหละค่ะนี่นี่คลิปนี้คลิปนี้คลิปนี้
นี่เกิด เหตุการณ์ขึ้น ในวัดเลยนะคะ ยังไม่ได้ทัน ทำพิธีเลย เป็นใครบอกได้ไหมเป็นใครครับ ครับ
มาเข้าสิงร่างธนายุทธ์ในวัดเลยค่ะคุณผู้ชม ทีมข่าวเนี่ยสอบถาม
เป็นคนที่ถูกผีเข้าเนี่ยนะคะทราบว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเป็นใคร บอกได้ไหม
ครั้งที่เป็นอดีตทหารพรานขณะเดินลาดตระเวนในพื้นที่
อำเภอสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส ไปลบหลู่สารเจ้าที่
ด้วยการไปฉี่รถสารเจ้าที่อะค่ะ แล้วตรงนั้นเป็นสารไม้เก่า
พอไปตรวจค้นเนี่ยธนายุทธ์เล่าบอกว่า มีห่อผ้า
มีห่อผ้าก็เลยเปิดห่อผ้าดู มีเงินข้างในเนี่ยเจ็ดหมื่นบาท
เอาล่ะด้วยความโลภทำยังไงต่อล่ะ ในห่อผ้ามีตั้งเจ็ดหมื่น
ศาลต้องมีมากกว่านี้แน่แน่เลยก็เลยลื้อสารจนพังทลายลงมาเลยค่ะ
หลังจากนั้นโอ้โหชีวิตครอบครัวพังเลยค่ะ
พังเลยนะคะเขาบอกว่าเนี่ยทุกวันนี้เขาอยู่แบบไม่ผาสุกเลยค่ะ
อืมอ่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของผีสางนะคะ
คุณผู้ชมเราต้องถามใครอะ ถาม หมอปลา ใช่ไหม ครับ ก็ เดี๋ยวก็ มีการเ
หมอปลาบอกว่า ไม่ใช่ผีหรอกนี่นี่เราวิดีโอคอลแบบนี้ อ่า
แต่เป็นผีคอนเทนต์มากกว่า ผีคอนเทนต์ มันแปลกมาก เออ
เนื่องจากว่าคือเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าไปขโมยสาร
ขโมยเงินที่ศาลมานานกว่าสิบปี
ที่ผ่านมาไม่เคยเป็นอะไรเลย นะคะมีอย่างที่ไหน ครับ
ผีเนี่ยพิมพ์แชทไลน์ในเฟซบุ๊กได้พิมพ์แชทไลน์ได้
อันนี้ผมก็สงสัย แล้วผีไปเรียกร้องความยุติธรรมแทนคน
เนี่ยนึกออกไหมคะเจ้าของร่างชื่อว่าธนายุทธ์
ส่วนผีชื่อว่าผีเดชผีเดชไปเรียกร้องความยุติธรรมให้ธนายุทธ์ เออ
ผีต้องมีรหัสล็อกอินเฟสนะ นั่นสิคะนี่นี่นี่นี่นี่ค่ะ
คุณผู้ชมหมอปลาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีผีแบบนี้จริง
ก็อยากจะเจอกับตัวเหมือนกันนะคะเออเพราะจะจัดการ
เอามาเป็นบริวารเพื่อเอาผีพวกนี้มาตามทวงหนี้
มาตามเงินสำหรับคนที่โกงกินบ้านเมืองนะคะ นี่นี่หมอปลาแบบนี้
หมอปลาบอกว่าผีแบบนี้แหมจะเก่งเกินไปซะแล้ว
ผีคอนเทนต์โอ้ตาย เป็นผีคอนเทนต์ค่ะ
เพิ่งเคยได้ยินหมอปลาบัญญัติขึ้นมา
ต้องใช้วิจารณญาณเยอะเลยนะ